มากยิ่งขึ้นนะครับและเพื่อเป็นการดึงดูดลูกค้า
อาจจะมีการแข่งขันออกแคมเปญที่รุนแรงกว่าครึ่งปีแรกด้วยซ้ำไป
ติดตามจากบรรยายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
เมนูใหม่ทั้งคาคิอาเกะ เอบิโอยาโกะมากิ
ซูชิข้าวสวยญี่ปุ่นห่อกุ้งชุบแป้งทอด
เนื้อแน่นคลุกไข่กุ้งแบบไม่อั้น
ปลาดอลลี่แหล่งรวมวิตามินและไขมันดีต่อร่างกาย
และเอบิเทนแซลมอนมากิ ซูชิแซลมอน

ห่อด้วยข้าวสาหร่ายญี่ปุ่นพันรอบด้วยสาหร่ายชุบแป้งเทมปุระ
ไข่กุ้งและซอสสูตรพิเศษ
เสิร์ฟในร้านอาหารญี่ปุ่นชาบูชิบุฟเฟ่
ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ

กับแคมเปญชาบูชิ and so much more.
ชาบูซูชิและอีกมากมายล้นสายพาน
เรามีการปรับกระบวนการรายการอาหารทั้งหมดบนสายพานทั้งหมดเนี่ย
เพิ่มคุณภาพและเพิ่ม value นะครับ
และเพิ่มสินค้าใหม่ๆให้กับผู้บริโภคของเรามากยิ่งขึ้นนะครั
รวมไปจนถึงเนี่ยไม่เพียงเฉพาะอาหารบนสายพานเท่านั้น

เช่นซูชินะครับแล้วก็มีอาหารของทอดเช่นกุ้งเทมปุระนะครับ
แล้วก็มีพวกโอเด้งทั้งหลายรวมจนถึงเครื่องดื่มและก็ไอศครีมนะครับ
และโดยเฉพาะเนี่ยหลังจากที่เราปรับอาหารเพิ่มหลากหลาย

เรายังปรับเอ่อเมนูสำหรับซูชิเนี่ยหน้าใหม่ ๆ มาด้วยนะครับ
โดยเรามีเมนูนำเสนอใหม่ๆอีกห้ารายการนะครับ
ชาบูซูชิและอีกมากมายล้นสายพาน
อดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่รักสุขภาพค่ะ
จึงได้ปรับลดเมนูที่ไม่ดีต่อสุขภาพ
เพิ่มคุณภาพวัตถุดิบและเมนูสุขภาพเข้าไป
ถือเป็นการขยับกลุ่มลูกค้าจากตลาดแมส

ก็ยังยึดมาเสมอก็คือเรื่องของคุณภาพนะครับ
ความสดใหม่อร่อยนะครับแล้วก็ยังรักษาคุณภาพที่สำคัญที่สุด

นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยหรือผู้ที่ใช้บริการเนี่ย
ก็สามารถเลือกได้ว่าความคุ้มค่า

เขาจะเข้ามาในร้านของเราหรือไม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาย่อมจะ เขาเวลาเข้ามาเข้ามาใช้บริการ
แล้วก็จะย่อมทราบว่าเขาเข้ามาแล้ว
ชาบูชิให้อะไรเนี่ยมากกว่านะครับหรือว่าเขาได้อะไรมากกว่า

หันมาใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตมากขึ้นค่ะ
หากค่าอาหารตั้งแต่ สามร้อย บาทขึ้นไป
ผู้บริโภคก็จะเลือกชำระเงินผ่านบัตร
สำหรับอาหารบุฟเฟ่เองลูกค้ากว่าร้อยละเจ็ดสิบ
จะชำระด้วยบัตรเครดิตค่ะ
การจับเทรนด์ผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป
โออิชิกรุ๊ปจึงร่วมมือกับธนาคาร
ออกโปรโมชั่นพิเศษเพื่อจูงใจผู้บริโภค
ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ
พิเศษสุดนะครับสำหรับผู้ถือบัตรนะครับ
สามารถมาใช้บริการที่ร้านค้าในเครือของบริษัทโออิชิกรุ๊ปนะครับ
ทั่วประเทศไทยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้าน
โอชิบุฟเฟ่นะครับชาบูชิโอชิราเมนนิกุยะและคาคาชิ

ของธนาคารกรุงเทพก็จะได้รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
และนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยสามารถนำคะแนนนะ
มาแลกเงินคืนได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ

และเงินคืนสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ
การเป็นพันธมิตรความร่วมมือกันทางธุรกิจ
ยังสารต่อแคมเปญทางการตลาด
หวังได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากผู้บริโภคด้วย

เราได้นำพาลูกค้าเนี่ยของธนาคารแบงก์กรุงเทพ
ที่ผู้ถือบัตรบัตรเครดิตบัตรเดบิต

แล้วก็เรียกว่าเป็นปากต่อปากนะครับ
ว่าเป็นความประทับใจของผู้ที่เดินทางไปกับเรานะครับ
แล้วก็หลาย ๆ ท่านยังอยากจะร่วมเดินทางไปกับเรา

แล้วจ่ายผ่านบัตรนะครับ
บัตรเครดิต บัตรเดบิต

และเป็นช่วงที่มีวันสำคัญอย่างวันแม่แห่งชาติ
ซึ่งคาดว่าจะช่วยกระตุ้นให้ผู้บริโภค
ออกมาใช้จ่ายคึกคักกว่าช่วงครึ่งปีแรกค่ะ
ในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมานะคะ

มีการเติบโตเฉลี่ยร้อยละ สิบห้า ต่อปีนะคะ
ซึ่งก็มาจากที่แบรนด์ใหญ่ๆมีการขยายสาขา
และการเปิดตัวของร้านใหม่ๆนั่นเองค่ะ
ทำให้ปัจจุบันมูลค่าตลาดของร้านอาหารญี่ปุ่นในบ้านเรานะคะ
อยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
จะมีมากขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้
เพื่อครองความเป็นผู้นำในตลาดร้านอาหารญี่ปุ่นแบบชาบู
ที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดร้อยละแปดสิบสาม
อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท
หรือเติบโตราวร้อยละเจ็ดจากปีที่ผ่านมาที่ หกพันเก้าสิบหก ล้านบาทค่ะ
เคมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน